เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ เรื่องของจ่าจี๊บ
คุณผู้ชมจ่าจี๊บเนี่ยเป็นสายตรวจจราจร
แม้ว่าจ่าจี๊บจะออกเวรแล้วนะกำลังจะไปซื้อนมให้ลูก
แต่เห็นประชาชนเดือดร้อนเมื่อประชาชนเดือดร้อน
จ่าจี๊บบอกว่าผมต้องช่วยเหลือ

ประชาชนเขาก็ตกใจตกใจเพราะอะไรรู้ไหมนี่
นี่ค่ะคือคือสิบตำรวจจ่าสิบตำรวจกรพฤษเวียงแก่
หรือว่าจ่าจี๊บนะคะเป็นสายตรวจโรงพักชัยวาน

อีกัวน่าเพราะว่าจ๋าจิ๊บบอกว่าอีน่ากลัวอยู่ที่บ้าน

คือตัวนี้ค่ะมันวิ่งมาจากอีกฝั่งถนน
แล้วก็มาป่วนหน้าร้านสะดวกซื้อดูสิคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็ตกใจใช่เพราะมันตัวใหญ่
เป็นเราเราก็วิ่งหนีนะ เขากลัวว่ามันจะกัดไง
แต่ทีนี้จ่าจี๊เพิ่งออกเวรสายตรวจ
ก็เมียโทรมาบอกว่าไปซื้อนมให้ลูกหน่อย

ก่อนหน้าสิก่อนหน้าเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าได้เข้าบ้านไหม

รับบทเป็นฮีโร่จำเป็นคอยช่วย
คือจับอีกวาน่ายักษ์ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

คนก็ฮากันทั้งบางเลยค่ะ

รู้แล้วล่ะเดี๋ยวจะเจอเข้าบ้านไม่ได้

ค่ะเรื่องนี้เขาโพสต์อยู่ที่เพจของโรงพักชัยวาเอ่อ
เขาบอกว่าทางเพจของโรงพักไม่ได้โพสต์เรื่องนี้ไว้

แต่เป็นสามีที่ดีไงภรรยาสั่งให้ไปซื้อนมให้ลูกก็ไปทำ
จับอีโกน่าก่อนแป๊บเดียว

ต้องชื่นชมนะภรรยาต้องให้กำลังใจสามีเยอะนะครับเอามา